แล้วต่อไปในอนาคตก็เมืองไทยต่อไปก็กลับมาใส่แมสมาอีกรอบหนึ่ง
เป็นโรคที่มาจากห้องทดลอง หรือโรคที่เป็นมาจากธรรมชาติ

พวกยาเสพติดเนี่ยปีหน้าล้นล้นประเทศ

น่ากลัว และสงครามยังไม่จบโยม
ทางตะวันออกทางตั้งแขก ยังมีอีกนะยังยูยูเครนกับรัสเซียยังรบกันอยู่ โอ้โห

บางที เร่งสร้างไปนะ

มาเจอ call center โทรมาด้วย
บอกโยมโยมหลอกคนโยมคนแก่คนเฒ่ามาเยอะแล้วอะ
ความเกรงกลัวต่อบาปความละอายแก่ใจอะ

กราบนมั

ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นแผนที่ชีวิตเราต้องปฏิบัติตัวอย่างไร
เพื่อที่จะได้มีสติตลอดไปนะครับอาจารย์ขออนุญาตนะครับ

ผมไม่เคยเข้ามาในโบสถ์นี้นะครับพระอาจารย์
พระอาจารย์เล่าความงดงามของโบสถ์นี้
ผมผมเปิดมาครั้งแรกถือว่าตื่นตะลึงมากครับอาจารย์
วิหารเทพอันเนี้ย มันเป็นนิมิตอะ
เพราะฉะนั้นขอคุยกับพระอาจารย์ด้วยภาษาสบายสบายแล้วก็ท่าทางสบายๆนะครับพระอาจารย์ ได้ครับโยม
หลายเรื่องที่จะต้องคุยกันนะครับพระอาจารย์ ปีที่ผ่านมา ที่พระอาจารย์เคยให้สัมภาษณ์เลแล้วก็รายการไทยรัฐทอล์กนะครับเป็นปีที่พระอาจารย์บอกไว้ว่าเป็นปีที่เราต้องใช้สติมากเพราะเราผ่านอะไรมามากมายด้วยกันต่างๆนานานะครับมีผมมี list นะครับพระอาจารย์เดี๋ยวจะลองอ่านให้พระอาจารย์ฟังมั่งว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราปยินดีเลย ระสบ
เหตุอะไรทั่วโลกบ้างนะครับ ที่พระอาจารย์ได้ทำนายแล้วก็แม่นยำมากนะ
ต้นปีนะครับมกรามีเหตุภูเขาไฟเกิดสึนามินะครับที่ตองกาเกิดหายนะใหญ่มาก

รัสเซียบุกยูเครนในเดือนกรกฎานะครับ
มิถุนาแผ่นดินไหวแรงที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปีของอัฟกานิสถานนะครับ
โรคแปลกๆอย่างโรคฝีดาษลิงที่พระอาจารย์เคยให้ให้ให้คำสัมภาษณ์กับ รายการไทยรัฐ ทอล์กใช่ใช่มา ใหม่
ศรีลังกาประท้วงใหญ่ ลอบสังหารอดีตนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นนะครับ
ควีนอลิซาเบธที่ สอง สวรรคตนะครับโศกนาฏกรรมอิแทวอนสำหรับประเทศไทยนะครับ
มีกราดยิงที่หนองบัวลำพูโกดังระเบิดที่ มุโนะนะครับ
นี่ไม่นับการเมืองวุ่นวายทุนสีเทาเด็กสิบสี่ยิงที่พารากอนนะครับพระอาจารย์
วงการตำรวจทหาร ดาราวงการบันเทิงเสียชีวิตมากมาย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับพระอาจารย์
เรา หนักหนาอ่วมกันทั่วทั่วทุกคนเลยนะครับอาจารย์
ทีนี้คำถามที่น่าสนใจนะครับพระอาจารย์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพระอาจารย์
ภาพรวมประเทศไทยจะจะต้องระวังอะไรอย่างมีสติมากครับ
ยังไม่จบคนตายเป็นว่าเล่นผมบอกว่า
ประเทศเนี่ยที่มาสงครามมันมาจากแขก
ไม่ว่าจะเป็นเกาหลีเหนือก็เกาหลีเหนือเนี่ย ใช่ใช่ใช่
นะเขาก็ยิงยิงขู่เป็นอย่างนั้นแหละไอ้ที่จะเอาไปลบก็ไม่ลบหรอก
ประเทศเราเป็นประเทศที่มีพระพุทธศาสนาคุ้มครอง ค่ะ
ส่วนรัฐบาลชุดเนี้ย ก็แกะสามารถแก้ไข ทีละเปาะทีละเปาะ อา ค่ะ
อาจารย์ เหมือนนายกเศรษฐานะ ตอนนี้เป็นยุคแรก
ต่อไปมียุคสองแล้วต่อไปมีคนที่สามมีอีกนะ
ครับ จากแปดพรรคต่อไปจะมีเพิ่มเป็นสิบกว่าพรรค
สิบเอ็ด สิบสอง พรรคมีการเปลี่ยนแปลง
จากฝ่ายรัฐบาลจะกลายเป็นฝ่ายค้าน
แล้วต่อไปก็ต้องทะเลาะกันเอง

ไม่ไม่ไม่ มีการสับเปลี่ยนกันอีก
โรคภัยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีอะไรที่เรา ต้องระวังบ้างครับอาจารย์มี โรคมี มีมีตัวโรค

พระอาจารย์ นะระวังพวกยุงให้มากที่สุด ค่ะ
ระวังไข้หวัดสายพันธุ์แต่ละสายพันธุ์มันเพิ่มขึ้น
นะรัฐบาลก็ต้องดูแลใช่

พระอาจารย์เคยให้สัมภาษณ์กับเรและรายการไทยรัฐทอล์กนะ
ตอนนี้มีแล้วครับพระอาจารย์ เป็น ใช่ สาย พันธุ์ใหม่
สายพันธุ์ใหม่ที่ยังไม่มีวัคซีนซะด้วยซ้ำ
ไม่รู้ว่าจะกลายพันธุ์มากน้อยไปกว่านี้สักแค่ไหนใช่

คำถามก็คือมันจะเราจะต้องระวังมันจะน่ากลัว
เพราะต่อไปในอนาคตก็เมืองไทยต่อไปก็

แล้วสายแล้วก็ ไข้หวัดใหญ่นะมันมีหลายตัวที่ จะมา ใช่
ผมดูหลายดูว่าคนที่จะตายเนี่ยเป็นเป็นเกี่ยวกับ ลงปอดเยอะ

แล้วก็ติดเชื้อขึ้น ใน สมองโอ้ สมอง

อย่าให้ตัวเองถ้าเป็นอะไรปุ๊บเนี่ยควรจะปรึกษาแพทย์
มันเป็นโรคที่เป็นโรคที่มาจากห้องทดลอง
หรือโรคที่เป็นมาจากธรรมชาติ
โลกจริงๆเนี่ยมันเกิดจากมนุษย์นี่แหละ
ที่ยิงขีปนาวุธขึ้นไปบนท้องฟ้า
บรรยากาศข้างบนน่ะสภาพนะ อ๋อ
สภาพเมฆลมฝนฟ้าข้างบน

ขนาดยิงลงไปในน้ำ

ไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อมมีแน่

สำหรับประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกนะครับอาจารย์
ประเทศไทยของเราส่วนมากจะเจอโรคโรคภัยไข้เจ็บ

นะหนึ่งนะ ตัวสุรา

ตัวเนี้ยทำให้ภูมิต้านทานของมนุษย์เราเนี่ยนะ

จะทำให้ภูมิต้านทานเราแย่ลง
ใช่ ครับ สองสุราเมรยะ ไม่ว่า ไวน์ไม่ว่าบุหรี่
ของมึนเมาอะทำลายธาตุขันธ์ตัวเอง
เป็นเหตุ ที่ ก่อโรคมะเร็ง และก็ไข้หวัดต่างโอ้ ขนลุก
ครับ เพราะทุกคนอะภูมิตัวเองที่ผ่านมา ครับ
ทุกวันนี้น้อยลงเต็มทีแล้ว อืมใช่
ในโรงพยาบาลน่ะส่วนมากจะจะเต็มกันหมด ใช่
เพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บเนี่ย

ช่วงตั้งแต่ เดือนนี้ไปแล้ว

เข้ามาทางเมืองไทยเยอะที่สุด

ควรจะมีตำรวจมากขึ้น
ควรจะมีทหารมากขึ้น
พวกยาเสพติดเนี่ยปีหน้าล้นล้นประเทศ

ย้ำอีกทีใช่ไหมครับพระอาจารย์ยังไม่ จบ ยังไม่เป็น ข่าวนะ
แต่ความลับไม่มีในโลก ใช่ใช่

ประธานาธิบดีคนใหม่มาทรัมป์ก็จะมาอีก ใช่ครับ โดนัลด์ทรัมป์นะ
ไบเดนก็จะไป ทุกอย่างก็มีการเปลี่ยนแปลง โอ้โ ฮครับ
กลับมาที่เรื่องแผ่นดินไหวผมสนใจมากครับพระอาจารย์
ตามหลักของการสำรวจตรวจสอบ ประเทศไทยมีรอยเลื่อนที่มีพลังอยู่
หลายรอยเลื่อนนะครับ แล้วตอนนี้แผ่นดินไหวอย่างที่พระอาจารย์บอก
สิ่งที่ผมกำลังสงสัยก็คือ พอแผ่นดินไหวรอยเลื่อนต่าง
มันพาดผ่านประเทศไทยมากมายมหาศาลนะครับคำถามคือพอรอยเลื่อน
มีพลังเหล่านี้โดน active จากแผ่นดินไหว
ประเทศไทยจะได้รับผลกระทบเยอะไหมครับอาจารย์
พอสมควรนะทางทางเชียงใหม่ นะทางอีสาน ค่ะโอ้
ค่ะ นะทางอีสาน ตอนเหนือแล้วก็ ทางใต้ที่พายุจะมาใหญ่ โอ้
นะเหมือนกับ ปี ปีหน้าเนี่ยนะโอ้ขนลุก เลยอาจารย์
ปีหน้าเนี่ยต้องระวังช่วงกลางปีไปถึงปลายปี
แล้วก็ผมกลัวไม่กลัวอะไรหรอก น้องๆซิโน
มิอะ นะมันเกิดขึ้นไม่ใช่ประเทศเราประเทศเดียวนะ ประเทศ ค่ะ
ข่าวสารนะครับอาจารย์แต่มันน่ากลัวมากนะ
ปีนี้จะเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นนะฮะที่สุมาตรา
และได้รับผลกระทบถึงประเทศไทยเหมือนคราวก่อนหน้าไหมครับอาจารย์

ครับ แล้วประเทศเรายังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่
บางทีเร่งสร้างไปนะพวกทางด่วนระวัง

นี่เพิ่งมีตกหลุมเข้าไปครับอาจารย์

นะ บาง บางอย่าประมาท
แต่ประเทศไทยเราก็จะมีการประท้วงกัน
ในอนาคตเกี่ยวกับการขุดคลองข้อกะ
อ๋ อ มันจะมีปัญหาประท้วงกัน

ให้ค่าตอบแทนกันต้องเจรจากัน

ไม่ต้องเรือเราไม่ต้องไปอ้อม
ของต่างประเทศอีก น
จะมีการพัฒนาที่ดีขึ้น มีทั้งคนเห็นด้วย คนเห็นไม่ด้วย แต่ควรจะเหตุผล
ประเทศเราการส่งออกอะไรแล้วแต่ นะแต่ ค่ะ
ผมดูว่าไม่เลวร้ายนะ รอบๆของเราเนี่ยมันเลวร้าย อืม

รอบๆทั้งเอเชีย ทั้งอเมริกาทั้งยุโรปทั้ง ตะวันออกกลาง ใช่ใช่ค่ะ
พวกนั้นวิบากกรรมเข้ามาถึง เขาทำกรรมมาเป็นร้อยร้อยปีกันแล้ว อืม ครับ
เศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะดีอ่าผมฟัง
ผม ผมว่าประชาชนฟังแล้วก็จะชื่นอกชื่นใจนะครับอาจารย์

ส่วนใหญ่ก็สินค้าไหนจะนำเข้าส่งออกได้ดีนะครับอาจารย์
เรื่องข้าวไม่ขาดอยู่แล้ว นั้นเรื่องผลไม้ไม่ขาดอยู่แล้ว อ่า
เรื่องการส่งออก นะของเราเรื่องการส่งออกไม่ขาดแคลน ค่ะ อ่า
เทคโนโลยีก็จะพัฒนาดีขึ้น อ๋อ
เพราะต่อไปไม่ว่าทางจีนทางพม่าทางเขมรทางลาวเนี่ยมันเชื่อมถึงกันหมด
มันเชื่อมถึงกันหมด เพราะฉะนั้นเศรษฐกิจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะดีไม่ต้องไม่ต้องตกใจ

ในสองปีน่ะไม่มีอะไรเลวร้าย

อาชีพ นะถามว่าในเมื่อตัวเอง พูดว่าแล้วว่าจะจะแจก เราก็ ค่ะ
เราก็ วิวิเคราะห์ทำตามสัญญา พิจารณา ทำตามสัญญา อ่า ค่ะ

ต่างประเทศหลังจากนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ
อาจารย์ ความขัดแย้งหรือการรบพุ่งอย่างที่เราเห็นครับ
เรื่องการแยกดินแดน นะเรื่องนิกาย
อืม ศาสนาเหรอฮะ นะส่วนมากจะมาทางแขก ทางศาสนาทาง
ทางทางทางศาสนา เป็นสงครามศาสนา

ที่เราเห็นอยู่บนหน้าเสือนี้ก็มี สาม สี่ ห้า หก ชาติแล้ว

ชาติเก่าที่แผ่นดินใหญ่ก็

มันจะเป็นทางการไหมครับสงครามโลกครั้งที่สาม

ประเทศไทยได้รับผลกระทบไหมครับอาจารย์
การค่านิดหน่อยแต่ไม่มาก
ถามถึงเรื่องวงการบันเทิงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะ มีข่าวร้ายก็พอสมควร

ลานะเรื่องใครที่ลง

พวกแชร์พวก ลงทุนเงินน่ะนะเอาเงินไป ลงทุนเนี่ยอา อ๋อ

อีกอย่างหนึ่งที่น่ากลัวที่สุดประเทศไทย
จุดเสียของประเทศไทยอีกอย่างหนึ่ง
ทุกวันเนี่ยนะเขาเรียกว่าคอมพิวเตอร์สื่อสารมันเจริญรุ่งเรือง ใช่ใช่ใช่
พวกที่อะไรนะโทรศัพท์มาเรียกเงินอะ ค่ะ

ไม่ว่าพระสงฆ์องค์เจ้าคนแก่คนเฒ่าอะ
ประเทศไทยล่ะภายในประเทศไทยเรา ที่น่ากลัว นะ พวก
พวกโจรเนี่ยพวกเนี้ย มันปล้นมันหลอกเงินเนี่ย ดูดเงินเนี่ย โอ้โห ใช่
เจ็ดสิบหก จังหวัดมีทุกคน ใช่

แล้วมันรวยด้วยนะครับอาจารย์ มันหอบเงินข้ามประเทศข้ามประเทศนี่เป็นร้อยเป็นพันล้านนะครับอาจารย์ มันรวย
ใช่ คนเรามันหนีกฎแห่งกรรมไม่พ้นหรอก อ่าแต่ที่สุดสุดท้ายก็สุดท้ายท้ายสุดก็ต้องรับผลแห่งกรรม ไม่มี แผ่นดินจะอยู่แน่ ใช้เงินร้อนอันตรายแน่ นะกฎ แห่งกรรม อืม
พวกนี้นะโยมนะไม่ว่าพระสงฆ์องค์เจ้า

พระอาจารย์เจอแก๊งคอลเซ็นเตอร์ด้วยเหรอครับ พระอาจารย์เจอ

เดี๋ยวจะนะเดี๋ยวจะโอนเงินกลับมาให้

ทั้งเด็กผู้ใหญ่ทั้งวัยรุ่นและคนแก่เฒ่า

นะ เพราะร่างกายโยมเป็นคนเนื้อ โอ้โห

นี่ด่าอริยสงฆ์นี่ถือว่าตกนรกชกกับชกกันนะครับอาจารย์ ไอ้เรา
เรารับแต่เราเราไม่รับไง อ๋อ

โอ้พระอาจารย์

โจรกลับใจจะทำให้ประเทศไทยสูงขึ้น
อย่าให้โจรกลับใจ

แต่ขาดสามัญสำนึกความเป็น คน นะ โอ้โ ฮ

คนเราหนีกฎแห่งกรรมไม่พ้นหรอก

ที่เราจะสามารถแช่มชื่นหัวใจได้มั้งครับอาจารย์
ข่าวข่าวดีก็อยากจะ

กันช่วยกันพัฒนา นะ ครับ
ประชาชนจะมีความสุขมาก

ที่ก่อนที่สุดทำให้คน

คนอื่นมาปล้นมาเจ็บบาดเจ็บ พอแล้ว เจ็บปวดแล้ว

ขอให้มีศีลห้า ศีลแปด ครับ

พุทโธผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้ว
ค่ะ ค่ะ ขอให้พวกท่านเป็นอย่างพุทธเจ้า นะ

คนไทยเราถ้ามีสามัญสำนึก
มีศีลมีสมาธิมีปัญญา
สติคือความระลึกชอบ
เราควรจะดึงสติกลับมาได้แล้ว
นะจากร้ายขอให้กลายเป็นดีซะ
จากมืดขอให้กลายเป็นสว่างซะ
จากชั่วก็ขอให้กลายเป็นดีซะ

จะมองช่องทางแสงสว่างของชีวิต โอ้โห

เกิดขึ้นจากอายตนะทั้งหกของเรา ค่ะ
หนึ่งหู ตา จมูก ลิ้น กาย ใจ อืม
วิริยะบารมี คือความเพียร อ๋อ
ประเทศไทยจริงๆแล้วอะพื้นที่ยังเหลือเยอะ
แต่ความเพียรมันน้อย นะ ใช่ครับพระอาจารย์
ที่สำคัญที่สุดคำว่าพัฒนา
พศ หก เจ็ด หกแปด หกเก้า พัฒนาได้แล้ว
เมืองไทยเรา พัฒนาบุคคล พัฒนา ปัญญา ครับ อ๋อ ครับ
ให้คนมีช่องทาง เพราะคนยังตกงานอีกเยอะ
ช่วงสุดท้ายนะครับพระอาจารย์แนะนำ

ช่วงสุดท้ายคืออยากให้พระอาจารย์แนะนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์

ให้มีสติพระอาจารย์แนะนำให้ให้เรแล้ว

ปีนี้ท้าวปีท้าวเวสสุวรรณ

ของครุฑอย่างแท้จริง ของครุฑ

ใครซื่อสัตย์กับตราแผ่นดิน

ที่เป็นเทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์
เป็นเทพเจ้าแห่งเงินทอง นะ

ท่านจะก็จะปกปักรักษา

อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือ

พระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณเนี่ย
อิติปิโสภควา นะหรือสวดชินบัญชรหรือสวด บารมีสามสิบทัศ ครับ อ๋อ สามบารมีสามสิบทัศ นะ นะ
ทานบารมีบารมีสิบทัศบารมีสามสิบทัศนะธรรมะทำให้คนชื่นใจ
องค์ที่สามนะครับพระอาจารย์มีอะไรแนะนำนอกจากครุฑแล้วก็เทวดาประจำตนแล้ว
นาคาคนก็นับถือ นะพวกพวกพญานาค นะพวกพญานาคทิ้งไม่ได้ โอ้ยพญานาค โอ้โห
พระคุดเป็นเจ้าฟ้า พระอิศวรท่านบอกว่า
พญาครุฑมีสมบัติมากที่สุด เป็นตาแผ่นดิน
ถ้าใครกตัญญูต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ท่านจะให้แก้วสารพัดนึก อ่า

เป็นที่รักใคร่ของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย
ภัยพิบัติจะไม่เกิดขึ้นกับตัวเขา ค่ะ
สองนาคา นาคเป็นเจ้าน้ำ
ถามว่านาคดีไหมนาคนี่สวดมนต์ภาวนาตลอด

มีมีเป็นเยอะแยะตั้งแต่
ยาวไปถึงปากอ่าว

ตั้งแต่ประเทศจีนยาวไปนู่น

ภัทรนาโคนาคราช ที่ นาคราชที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่นครพนม ค่ะ ท้ายที่สุดนะฮะอยากให้พระอาจารย์ให้ทำ

ด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย

และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในประเทศสยาม
คิดสิ่งใดพึงปรารถนาสิ่งใด
ขอให้เป็นปัจจัยแก้วสารพัดนึก
สมหวังสมหวังทุกๆประการเทอญ

โปรดติดตามตอนต่อไป